การกลับมาของนักสู้ตัวน้อย
เต็มอิ่มกับความสดใสกระตันอยู่
และกลับมาต่อสู้เพื่อครอบครัวของนักสู้รุ่นจิ๋ว
ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายสองคนค่ะ

ถึงไม่มีพ่อแม่มียายคนเดียว
ยายบอกว่ายายจะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้
แม่อยู่ได้เพราะหนูนะทุกวันนี้

ตามชมร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์